เหตุการณ์มีไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับเสียชีวิตอยู่ที่ริมทางรถไฟแถวแถวบางซื่อของกรุงเทพมหานครนะฮะตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยแผลเต็มไปหมดเลยก็คาดว่าอาจจะเมาแล้วเขาก็ไปล้มศีรษะกระแทกรางรถไฟหรือว่าเดินโซซัดโซเซไปถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจสอนอนพวงศ์นะฮะพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูครับนะฮะ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิตที่บริเวณริมทางรถไฟนะฮะ
ทางบางซื่อเขตบางซื่อของกรุงเทพมหานครนะฮะก็พบเป็นผู้ชายหนึ่งราย
ตามร่างกายก็มีแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่งนะฮะที่ใบหน้า
แล้วก็มีแผลเปิดขนาดใหญ่ด้วยทราบชื่อภายหลังคือนายจรรย์คันททรัพย์
อายุห้าสิบเจ็ดปีครับนี่สภาพก็ใส่เสื้อสีฟ้าฟ้ากางเกงสีดำดำเนี่ย
ทางด้านของกู้ภัยร่วมกับตันยูชื่อว่าคุณคงศักดิ์เนี่ย
เขาบอกว่ามีคนแจ้งไปก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุนะพบร่างของผู้เสียชีวิต
สภาพตัวแข็งไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นมีญาติญาติเดินทางมา
ก็บอกว่าโอ้จริงแล้วผู้ตายก็อยู่แถวนี้แหละนะฮะ
เป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำคาดว่าก่อนเกิดเหตุคงจะเมามาแหละครับ
นะแล้วก็ล้มหัวกระแทกกับรางของรถไฟหรือว่าเมาเดินเดินอยู่แล้ว
รถไฟเฉียวชนล้มหัวฟาดเสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจกับทางกู้ภัยทางแพทย์เวรก็ต้องตรวจสอบ
เรื่องของสาเหตุการตายที่แท้จริงกันต่อไปด้วยครับ
แถวนี้เพราะว่าญาติเมื่อกี้ก็อยู่เอาบัตรประชาชนมาให้ดู
ก็อยู่แถวนี้แหละครับแต่ทีนี้เขาชอบเมา
เขาบอกว่าชอบเมาอาจจะเดินไม่ทันได้เห็นรถไฟ
อาจจะหลบแล้วแต่ว่าด้วยความเมา
หัวไม่โขกเหล็กก็โขกพื้นประมาณนี้ครับ
พนักงานสอบสวนก็มอบร่างให้กับร่วมกับตันยู
นำไปส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็เดี๋ยวจะมอบให้กับญาติกลับไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ